มีลายนี้ลายนี้ได้ไหมเขาก็บอกว่าไม่ยอมเขาจะเอาลายนี้อย่างเดียว
พอเสร็จปั๊บหนูทำเสร็จก่อนทำเสร็จก่อนสามสิบอัน
แล้วก็เหลือที่เหลือที่เหลือหนูไม่ได้ไปส่งเพราะว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนวันอีกรอบนึงค่ะ
กี่โมงกี่โมงอะไรอย่างนี้ค่ะเสร็จปั๊บหนูก็เอาไปส่ง
ทำไมต้องทำกับหนูแบบนี้หนูหาเงินเรียนหนูไม่อยากขอเงินพ่อแม่
หนูอยากมีรายได้เสริม หนูยังเป็นเด็กอยู่ หนูเสียใจมากเลยค่ะว่าเขามาทำแบบนี้กับหนู หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมาหลอกลวง
อะไรถึงขนาดนี้ สงสารหนูเถอะเพราะว่าหนูก็ร้องไห้เมื่อคืนหนูก็ร้องไห้หนูเสียความรู้สึกมากหนูไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้
วิธีการทำความเข้าใจกับข่าวนี้แล้วก็ทางออกให้
เกี่ยวข้องนะคะแม้กระทั่งบริษัทเอกชนที่เกี่ยวข้องก็ตอบรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากเพราะฉะนั้น
ว่าเรื่องนี้จบไหมก็ถือว่าจบสำหรับกรณีของน้องผู้หญิงอายุ๑๕
ที่เจอเหตุการณ์ที่โคราชนะคะแต่ ที่โคราชเช่นเดียวกัน
ก็มีคนที่เจอลักษณะแบบเดียวกันนี้ซึ่งก็คาดว่ามาจากกลุ่มแก๊งก้อนเดียวกันนี้
อยู่อีกหลายคนเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะคุยกับบางส่วนนะคะ
เพราะว่านักข่าวไปลงพื้นที่ด้วยแล้วก็เจอหลายท่านก็อยากจะให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันว่าก็

เหนือจากนั้นนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าในข่าว
จังหวัดอื่นก็โดนในลักษณะแบบนี้อาจจะเหมือนบางส่วนแตกต่างบางส่วนในเนื้อข่าว

กลุ่มจังหวัดในโซนของภาคอีสานบ้านเราแล้วเนี่ยนะคะ

จะเจอข่าวที่อาจจะอิงกับข่าวเก่าได้

เพราะว่าเรื่องของโดไรมอนเนี่ยข่าวมันน่าจะจบเร็วสิ
เพราะว่าเขาชี้แจงกันมาแล้วนี่ว่าโดราเอมอนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้
ก็จะเป็นเรื่องของการไปโยงกับกฎหมายลิขสิทธิ
เดี๋ยวเรามานั่งอธิบายกันแต่วิธีการปฏิบัติ
ต่อตัวคนที่ถูกกล่าวหาต่อตัวคนที่บอกว่า
เนี่ยมีหนังสือจากเจ้าของลิขสิทธิ์นะอ่าเนี่ย

คล้ายกันเลยค่ะคุณผู้ชมวิธีการอธิบายเหมือนกันเลย
ซึ่งในรายการวันนี้นะคะหนึ่งท่านที่เป็นผู้เสียหายจากจังหวัดนครปฐมนะคะ

แล้วก็หนึ่งท่านมานั่งคุยกันว่า
ถ้าคนเจอแบบนี้แล้วเขาจะปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้อย่างไรบ้างนะคะ
ทนายวรกรพงธนากุลสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ

ส่วนที่โคราชค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เราพยายามอธิบายหลาย
ในหลายลักษณะนะคะเพราะว่าเหตุการณ์อาจจะเจอเหมือนบ้างต่างบ้าง
แต่ว่าหนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเราก่อนนะคะ
เหนือจากกรณีข่าวที่ถูกเปิดด้วยเด็กผู้หญิงนะคะ

คุณจาติ๊งอยู่โคราชกับนักข่าวของเรานะคะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า
คุณแจนคะ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่นักข่าวเขารวมตัวกัน
แล้วก็คุยกับผู้เสียหายเท่ากับว่าที่โคราชเนี่ยโดนกันหลายรายเหมือนกัน
คล้ายกับน้องผู้หญิงอายุสิบห้าเลยใช่ไหมคะ

เออเพราะว่ามีการเปิดหน้ามาแล้วว่าใครเป็นคนติดต่ออะไรยังไงใช่ไหม

แล้วคนเดียวกันหมดเลยเหรอคุณแจน
ใช่ค่ะจำได้หมดเลยค่ะ
ไม่มีแบบตัวแทนคนอื่นมาเลยเอาใช้คนนี้ก็คือคนนี้ออกหน้าคนเดียวเลยเหรอ
ก็หลักๆนะคะคนที่มีหนวดมีเคราอะค่ะ อ่า
แจ่มมากชัดมากค่ะใช่ค่ะ

เอางี้ก่อนคือตอนนี้ผู้เสียหายถือว่าสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ

แต่ก็ยัง จ๋ายังไงคะ
ก็ยังมีติดติดอยู่ในใจอยู่ค่ะ
ใช่เอากรณีของคุณแจงก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณโบรัฐนายวรกรนะคะ
คุณแจนเอาตัวคุณแจนก่อนตัวคุณแจนเนี่ยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ประมาณปลายเดือนมกราค่ะ

ก่อนเพื่อเจอยังไงคะเจอยังไงบ้าง
ก็เราปกติใช้ทำงานฝีมือนะคะก็เป็นถักรองเท้าเด็ก

ก็มีอยู่วันหนึ่งผู้หญิงมาสั่งรองเท้า
บอกว่าต้องการถักสั่งรองเท้าถักโดเรมอนสิบคู่ค่ะ
แล้วก็หมีคู่มะ๑๐คู่ใช่
เราก็ตกลงราคากันใน คู่ละหนึ่งร้อย อ่า

แล้วก็เราต้องรีบทำส่งเขาภายในสามวัน
เราก็รีบรีบทำเลย
จากนั้นก็นัดรับกันที่ลานเท้าอนุสวรี
เท้าย่าโมอะค่ะ อ่าที่ลานย่าโม

ใช่ ค่ะ เสร็จแล้วก็เขาก็โทรหาเขามีผู้ชายมายืนรอ
เขาบอกว่าเป็นแฟนเขามายืนรอรับของ

ก็จะมีผู้ชายที่เป็นข่าวอยู่อะค่ะ

บอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิโดเรมอนนะ
ก็เชิญตัวเราไปคุยที่สถานีตำรวจ

เสร็จแล้วเขาก็อ่าแจ้งข้อเก่าหาเราอะค่ะว่าเนี่ยเราละเมิดลิขสิทธิ์โดเรมอนนะ อ่า อืม
เป็นการผลิตแล้วก็จำหน่าย
แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราต้องไก่เกลี่ยกันได้อ่า
ก็พอดีเขาก็ไปจับคนอื่นอีกค่ะ
มาเจอ มามาเจอบน โรงพักพร้อมกันหรือเปล่าคะคุณแจน ก็เลยนั่ง อ่า
ใช่ค่ะไปเจอโรงพักพร้อมกันด้วยค่ะ
แล้วเขาก็ไปจับลายอื่นอีกระหว่างนั้นเราก็แบบหาเงินนะคะ
เราไม่รู้นะเขาก็บอกเราบอกว่า
ห้าหมื่นจบจบเรื่อง

ถ้าอย่างนั้นเห็นเห็นแก่ว่าเรามีลูกอ่อน

พี่ให้เวลานะเขาก็บอกเดี๋ยวพี่จะไปทำงานอย่างอื่นอีก

จนแบบเราหาเงินไม่ได้อะพี่
มันมันฉุกระหุกมากเลย

ก็เลยไปปรึกษาร้อยเวร

เขาบอกว่าถ้าเรายอม

ร้อยเวรร้อยอันนี้คือคุยกับตำรวจแล้วใช่ไหม

ที่ที่ฉันถามว่าคุยกับตำรวจเนี่ยคือคุยบนโรงพัก
แล้วคนที่เราคุย ด้วยเนี่ย คืออยู่ในชุดเครื่องแบบตำรวจใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ

มีเงินเท่าไหร่มีแค่หมื่นห้าก็ให้เขาไปเลยค่ะ
หมื่นห้าเขาก็ถอน ถอนแจ้งความ
คุณแจนค่ะคือทั้งหมดนี้มีทั้งเอกสารในการ
เหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรพอจับตัวมาก็ทำเอกสารต่างนานา
แล้วก็บอกว่าไปจับมายังไงอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะมีหลักฐานหมดเลยค่ะที่เราคุยในเฟซบุ๊กนะคะ

แล้วก็ตอนที่ถอนแจ้งความกันก็มีเอกสารในการแจ้งความอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถอนแจ้งความว่าลงลงลายมือชื่ออะไรอย่างนี้
คือก็จะมีเอกสารตอนถอนแจ้งความแล้ว
แต่ว่าเขาไม่มีส่วนที่ให้เรากลับคืนมานะคะ
มีแค่ให้เราเซ็นยื่นเงินต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรงนั้นนะคะ
แล้วก็มีเอกสารที่เขาแจ้งความเราแค่ตรงนั้น

ทีนี้คุณแจนจอมขวัญย้อนกลับไปถามคุณแจนแบบนี้นะคะ
ตอนที่ตอนที่ติดต่อสั่งมาเป็นผู้หญิงติดต่อ

ตอนมารับเป็นผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นแฟนของผู้หญิงเป็นคนมารับของ
อ่าแล้วก็มีผู้ชายคนที่บอกเนี่ยที่มีหนวดมีเคราที่ผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยเลยเจอคนเดียวกันเลยอ่าลงมาด้วย ใช่
โดยที่มีตำรวจมาอีกสองคน

ตำรวจที่มาอีกสองคนอ้างว่าเป็นตำรวจใช่ไหมคะ

สองคนที่มาเนี่ยมานอกเครื่องแบบ

แล้วตอนมาถึงหน้ากุญแจเนี่ยเอาบัตรให้ดูไหมบัตรตำรวจบัตรข้าราชการแสดงตัวอะไรไหม
เขาคล้องบัตรตำรวจอยู่ค่ะ ใช่แล้วเขาก็ อ่า
เขาก็ยื่นให้ดูว่าเขาเป็นตำรวจแล้วเขาก็พร้อมเอกสารในมือค่ะให้เราดู
เอกสารในมือตำรวจหรือเอกสารในมือของผู้ชายที่มาคะ

สารในมือของผู้ผู้ชายที่มาค่ะที่มีหนวดค่ะมายื่นให้เราดูค่ะใช่ค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยนะคะคนคนที่พูด

เป็นตำรวจพูดซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่าเป็นเป็นผู้ชายที่มาทีหลังคะ

พูดซะส่วนใหญ่ค่ะ อ่า
แล้วเขาอ้างไหมคะว่าเอกสารนี้อันนี้

พูดพูดแค่ว่า หมายจับ

เป็นหมายจับแล้วก็จับเราข้อหาอะไรข้อ
ละเมิดลิขสิทธิ์โดเรมอนนะคะ นี่เรามีหลักฐ
ว่าคุณคุยคุยแชทคุยหลักฐาน

ตั้งแต่ลานย่าโมขึ้นไปด้วยป่ะคะ เอ่อพาพาพาตัวเรามานั่งรอค่ะ
พาตัวเรามานั่งรอตรงจุดที่เขาเหมือนกับให้เราถ่ายรูปคู่กับหลักฐานนะคะ
อ่าซึ่งแล้วตำรวจที่ใส่เครื่องแบบอยู่บนโรงพักเนี่ย
คุยกับสองคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไหมคะ อืมไม่ไม่ไม่ทันเห็นนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจ้ะคือที่ฉันถามคือฉันอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วที่อ้างว่าเป็นตำรวจ ไม่
ใช่ตำรวจหรือเปล่าด้วยในแต่ละกรณีนะคะ ทีนี้ คุณแจนเอ่อคุณแจนได้ได้ อืม ค่ะ
ได้คุยรายละเอียดกับเขาไหมว่าเอ๊ะพี่โดเรมอนเนี่ยยังโดนอยู่เหรอ
หรือว่าเอ๊ะทำไมหนูโดนเรื่องอะไรได้คุยอะไรกันบ้างจ๊ะ พอดีแฟนมา
แฟนเป็นคนไปพูดค่ะแต่ตอนนั้นก็นั่งอยู่ด้วยนะคะแฟนก็พูดอยู่ว่าพี่ครับเนี่ย
โดเรมอนมันหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอหมดไปจาก ประเทศไทยไปแล้วไม่ใช่เหรอเออ
พี่ตั้งแต่พศก็คือเราเปิดเน็ตเนาะเรา เปิดเน็ต ดูแล้วก็ยื่นยื่นให้เขาดู เออ จ้ะจ้ะ
แล้วเขา เขาก็บอกเขาบอกว่ามันไม่ใช่น้องมันมันเก่าไปแล้วพี่เป็นตัวแทนโดยตรง
งั้นพี่จะมีสิทธิ์มาจับอะไร ค่ะแล้วเขาก็เหมือนมีเอกสารอะไรสักอย่างยื่นให้เราดู
คุณแจนบอกว่าเนี่ยเขาเขามีสิทธิ์ค่ะ คุณแจนตอนที่คุณแจนคุยทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะ
กับคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนบริษัทเนี่ยมีตำรวจอยู่ด้วยไหม
อืมตอนนั้นไม่ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนเขาแยกย้ายกันไปจับแล้ว
เหมือนนั่งนั่งพักรอเพื่อแบบเพื่อให้แจนหาเงินนะคะ
แล้วตอนที่ คุณแจ อืม เชิญจ้ะเชิญ จ้ะ อ่าแล้วก็คุยกับ จะ ค่ะจะมีจะมีคนนั่งพิมพ์เอกสารนะคะการ
การแจ้งความอะค่ะนั่งเหมือนเป็นทีมงานของเขาอะค่ะ
นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะอ่าใช่คุณแจนที่ที่แน่แน่เลยชัดชัดเลยเนี่ย
คนที่ได้คุยกับคุณแจนแล้วเป็นตำรวจแน่คือคนที่อยู่ในเครื่องแบบ
ที่บอกว่าถ้าจะประกันตัวก็ห้าหมื่นอันนี้ใช่ไหมคะ
เป็นร้อยเวรค่ะร้อยเวรวันนั้นค่ะ
อันนี้คืออยู่ในเครื่องแบบอยู่บนโรงพักเลยนะคะ

ทีนี้จนกระทั่งห้าหมื่นเหลือหมื่นห้าเนี่ย
ตอนเหลือหมื่นห้าเนี่ยตำรวจอยู่ด้วยไหม
ตำรวจอยู่ด้วยไหมก็ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วค่ะ
ตอนนั้น ใช่ค่ะใช่ เขาปล่อยให้คุยกันใช่ไหม
ตำรวจก็บอกว่าน่าจะไก่เกลี่ยกันนะ
เพราะว่าเขาเป็นเจ้าทุกข์อะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณแจนค่ะสรุปวันนั้นปลายเดือนมกราคมของปีนี้
คุณแจนจ่ายไปหมื่นห้าจบแค่นั้นเลยใช่ไหมคะ

ทีนี้คุณแจนที่มีการรวมตัวกันอย่างน้อยที่ในโคราชของเรากันเองเนี่ยนะคะ
คนที่โดนโดนแบบคุณแจนเป๊ะไหม?

แล้วส่วนใหญ่ที่โดนเนี่ยก็จะมีคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจลงไปจับตัวทุกครั้งด้วยไหมคะ
มีค่ะมีมีตำรวจร่วมด้วย

คุณแจนค่ะข้อมูลของคุณแจนเดี๋ยวที่ฉันคุยต่อในรายการ
คือทางรายการพยายามติดต่อทาง ภูมิกับของสภ.เมืองนครราชสีมานะคะ
ว่าเอ๊ะตกลงที่อ้างนะใช่หรือเปล่านะคะ
แล้วเข้าใจผิดหรือประสานงานกันอย่างไร

แต่ยังไงขอบคุณคุณแจนก่อนที่เล่าให้ฟังนะคะ

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันคุยกับคุณแจน

เกือบจะสั้นแต่ไม่สั้นแล้วเดี๋ยวมานครปฐมเพราะระหว่างที่คุยกับคุณแจน
นครปฐมคือคุณโบพยักหน้างึกงึกงึกแบบเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลย
แต่ว่าไม่รู้คนเดียวและแก๊งเดียวกันหรือเปล่าพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
มันมีจังหวัดอื่นด้วยนะคะและนครปฐมเป็นหนึ่งในนั้นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะในกรณีของข่าวที่ออกมามันมีหลายแบบนะคะ
เรื่องของการใช้ตัวการ์ตูนโดราเอมอนเป็นแบบหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันที่บวกเข้าไปได้ว่า
เอ๊ะแล้วตัวการ์ตูนแบบอื่นล่ะจะโดนแบบไหน
แต่ว่าท่านยังไม่รับโทรศัพท์เราเอาเบื้องต้นก่อน
คือ แหมถามแล้วกลัวตำรวจเคืองเหลือเกิน
คือตำรวจต้องรู้ไหมว่าโดราเอมอนไม่สามารถใช้เพื่อจะจับเรื่องลิขสิทธิ์ได้แล้ว
ตำรวจต้องรู้ที่รู้เพราะอะไรป่ะ
ไอ้วรรณกรรมการสร้างสรรค์การ์ตูนเนี่ยนะ มันมีอายุแค่ยี่สิบห้าปี
นับแต่วันที่ประกาศครั้งแรกว่าออกโทรทัศน์โดเรมอน
ครับนับจากนั้นยี่สิบห้าปี มันจะเป็นสาธารณสมบัติที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ทำอะไรได้หมด
มันมีดีกามาแล้วสารดีกาพิพากษา

กาว่าในโดโรมอนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วใครใช้ก็ได้ นะฮะตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ซึ่งซึ่งคือตำรวจก็ต้องรู้ดีการนี้หรือเปล่าต้องรู้
ไม่เปิดในเน็ตปั๊บก็จะขึ้นทันทีเลย
ทีนี้จริงแล้ว ถ้านะคะเราเรา คาดการณ์ว่าตำรวจต้องรู้เนี่ยคือต้องรู้ตั้งแต่ไม่มีหมายจับออกไปแล้วสิ
ใช่คุณต้องถามเขาแล้วว่าไอ้เนี่ยมันมีการสร้างสรรค์ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วประกาศใช้ในทีวีครั้งแรกเมื่อไหร่
คุณไม่ถามแล้วขึ้นศาลศาลก็ยกนะ อันนี้มีฎีกาเลยคือ
คือกำลังจะถามว่าคือตั้งแต่ตอนที่อ้างว่ามีหมายจับออกไปตอนไปจับนะ
ใช่คือตอนไปขอหมายที่จะไปจับเขาเนี่ยคืออันนี้ตำรวจต้องรู้ก่อน
รู้แล้วว่าไอ้นี่มันมีอายุความมีอายุการใช้งานแค่ยี่สิบห้าปีนับแต่ผู้สร้างสรรค์ประกาศออกทีวี
หรือประกาศออกหนังสือพิมพ์อะไรก็ช่างครั้งแรก

เอายังไงคุณโบคุณโบเล่าเลยคุณโบเจอที่นครปฐม
เราก็เป็นแม่ค้ามือใหม่ เราก็อยากได้เงินอะเนาะ
เขาสั่งตอนแรกเขาจะเอาวันพีชเรา
เราก็ถ่ายเขาดูว่าใช่ไหมถ้าใช่ก็มี

เราก็ไปแหล่งค้าส่งอะค่ะก็ไปซื้อ
ซื้อมาให้เขาจนครบห้าชุดนั่นแหละ
ถ่ายเขาดูว่าอ่าได้ครบตามออเดอร์ที่สั่งนะคะสรุปยอดให้
อันนี้ของเราเป็นเสื้อ เป็นชุดเป็นชุดเลย เป็นเสื้อกับกางเกงค่ะเป็นชุด
ใช่ก็ห้าชุดแล้วก็เขาบอกว่าไม่สะดวกให้ให้ส่งขนส่ง
จะนัดรับถ้าเกิดว่าไม่งั้นก็ไม่เอาเราก็ด้วยความที่แบบโอ๊ย
กว่าจะได้ออเดอร์เราอยากขาย เนาะเราอยากขาย เข้าใจค่ะ
ก็อ่ากำไรชุดละสี่สิบอะเอาแล้วก็โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว คุณกำไรชุดละสี่สิบบาท
แล้วคุณขับรถไปส่งอะเหรอก็คือโลกสวยค่ะก็กลับว่าเดี๋ยว
เขานัดรับโลตัสนครปฐมแล้วก็กลับว่าโอเคเดี๋ยวไปเที่ยวงานองค์พระต่อก็ได้
ค่ะก็ไปกันก็ไปกันทั้งครอบครัว ก็มีแม่มีลูก เขาไปไปใครบ้างคะ
มีอ่าทาง ใช่ก็ไปคือเราไปธุระกันในกรุงเทพมาแล้วอะค่ะ มีตัวคุณคุณโบ
เดี๋ยวนะคะเรารู้ไหมว่าคนที่สั่งอยู่จังหวัดอะไรไม่ทราบค่ะแต่เขานัดรับที่
นครปฐมใช่จริงจริงเราอยู่ที่อ่าเราตอนวันนั้นวันนั้นเราอยู่ทำธุระอยู่
กรุงเทพอยู่พระรามเก้าเลย แต่เราก็ตีรถกลับไปส่งเขาเพื่อเงินสองพัน
กว่าบาท เราก็ไปด้วยความตั้งใจพอไปถึงคือเรายังนึก อะแล้วไงต่อ
ในใจเลยว่าเขาซื้อเราตั้งเยอะเราแบบไม่มีอะไรมาแถมให้เขาเลยเหรอ
คือคิดอย่างนี้เลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะตกลงคุณจะได้กำไรเท่าไหร่
ห้าชุดนะคะ คือแบบคิดอย่างนี้จริงๆแล้วก็อ่าตอนแรกใส่ถุง
ถุงก๊อบแก๊ปแต่ทีนี้เราบอกแม่ว่าเอาถุงสวยมาใส่ซิแล้วก็แยกเลย
จัดการเราก็เลยถอบพออ่าเราก็ข้อความบอกเขาคนที่คนที่สั่ง
ซื้อค่ะว่าเราถึงแล้วนะเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวให้รอก่อนนะคะออกมา
กินข้าว เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วพอสักแป๊บหนึ่ง เป็นผู้หญิงสั่ง อ่า
ห้านาทีมีผู้ชายโทรมาบอกว่าเป็นแฟนของคนชื่ออีฟคนที่สั่งเรา
เนี่ยอืมมารับเสื้อให้แฟนค่ะเราก็เลยเอาค่ะอยู่ตรงไหนคะ
เราก็ด้วยความร้อนลนแบบอยากได้ตังค์ เขาบอกว่าผมอยู่ตรงลานจอดรถ
เราก็อะนี่นี่ก็อยู่ลานจอดรถค่ะเขาบอกว่าพี่เดินมาหาผมได้
อะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็เดินไปอย่างเร็ว พอเดินไปก็ส่งเงินอ่า
เขามันสองพันสี่เก้าสิบเขาส่งให้สองพันห้า เราก็ทอนไปสิบบาท ค่ะ
พอเราทอนเงินปุ๊บนั่นแหละค่ะก็ มาล้อมจับเราเลย อ่า มากี่คน
ที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยน่าจะประมาณสามคนแล้วก็ มีน้องเด็กผู้
คุณผู้ชายที่ว่าอ้างว่าเป็นแฟนแล้วก็มีผู้หญิงที่อ้างว่าได้รับ
มอบอำนาจจากบริษัทให้มาจับลิขสิทธิ์โดเรมอน
ก็ราวๆประมาณสี่ห้าคน ค่ะตำรวจประมาณ ใช่ค่ะ ประมาณสามท่าน
ไม่ได้มาเครื่องแบบ ไม่ค่ะเป็นเสื้อโปโลแล้วก็กางเกงยีนใส่หมวก
อ่าไม่ได้ครึ่งท่อนอะไรด้วยนะคะไม่ได้ มีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเครื่องแบบตำรวจบาง ไม่ค่ะ ไม่ใช
ไม่มีมีให้ดูบัตรไหม อ่า มีให้ดูบัตรคนหนึ่งเราขอดูบัตร
ก็แสดงบัตรหนึ่งคน ซึ่งชื่อของตำรวจวันนั้นที่ได้ดูเนี่ย
ก็คืออยู่ในเอกสารในการจับกลุ่มนะคะอ่าแล้วก็เขาเขาบอกไหม
มีหมายจับมีหมายจับหมายจับมีพูดถึงไหมอ่าไม่ได้พูดถึงนะ
ว่ามีหมายจับแต่เขาบอกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ส่งตัวแทนคือบอกว่าให้มาจับเรา
เราไปละเมิดลิขสิทธิ์เขา อ่าเขาก็ให้ดูว่าไอ้ข้อความสนทนาในแชทเนี่ย อ่า
เขาให้ดูก่อนว่าในหน้าเฟสเราไหมเขาถ่ายไว้แล้วก็ไอ้ที่แชทคุยกัน
เราบอกว่าใช่ค่ะเขาบอกว่าให้เราขับรถตามไปที่นครปฐม
โรงพักนครถมค่ะเราขับตามไปก็คือจะเป็นห้องของกองสืบค่ะ
พอไปถึงก็ทำบันทึกจับกลุ่มค่ะ ทำ ใช่ ตามนี้ฮะ
บันทึกการจับกลุ่มก็มีหมดคือมีชื่อหมด
มีชื่อเจ้าหน้าที่มีคนกระทั่งคนแจ้งมีหมดแล้ว ให้ดูได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้ได้อันนี้เป็น สาธารณะแล้วตอน เนี้ย ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ก็ทำบันทึก จับกุมเนี่ยบันทึกการจับกุม
แล้วก็ให้เราถ่ายรูปกับของกลางซึ่งก็คือไอ้ชุดโดเรมอน
ถ่ายรูปไม่เป็นไรแล้วพอทีนี้แต่เราก็บอกว่าเราก็มีการแย้งเหมือนกัน
ว่าโดเรมอนมันไม่คุ้มครองเราไม่ใช่เหรออย่างนี้
เขารู้เนี่ยขนาดชาวบ้านยังรู้เลยอะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
วรกร เดี๋ยวที่ทนายตั้งข้อสังเกตคือว่าวันนั้นคุณโบก็แย้งเหมือนกับที่แฟนของคุณแจนแย้ง
ตอนที่ขึ้นโรงพักเหมือนกันเรื่องโดราเอมอนคุยกันยังไงคะ อ่าคือเหมือนกับเราแย้
แต่เขาไม่ณตอนนั้นไม่มีใครฟังเราคือทำอ่าให้ตอนตอนที่คุยแย้งกันเนี่ย
มีตำรวจที่ที่ลงไปจับกลุ่มหรือว่ามีตำรวจบนโรงพักหรือใครนั่งอยู่ด้วยไหม
ณขณะนั้นเนี่ยตอนอันนั้นคืออยู่ที่กองสืบก่อน
ตอนนี้ไม่ได้ไปถึงคนที่มีแต่งเครื่องแบบตำรวจยังไม่ถึงร้อยเวรค่ะ
พอเขาทำบันทึกจับกลุ่มเสร็จแล้วมีค่ะก็ชุดกองสืบ มีคนอ้างว่าตัวเป็นตำรวจอยู่นั่นไหม
คนที่ไปจับ ใช่ แล้วพอเสร็จเราก็อ่าพาเราพอทำบันทึกเสร็จแล้วเนี่ย คนที่ไปจับ
พาเราเดินไปที่โรงพักค่ะค่ะก็ไปเจอกับร้อยเวรอ่า
เวรก็อ่าให้ดูนะว่าเราโดนแจ้งจับข้อหาอะไรนู่นนี่นั่นอ่า
เราก็บอกว่าร้อยเวรที่เราเห็นว่าใส่เครื่องแบบตำรวจแล้ว
พอเห็นหน้าคนที่นอกเครื่องแบบไปนี่เขาทักทายเขาพูดคุยอะไรกันไหม
ไม่เห็นนะคะเพราะว่าคือเหมือนกับว่าตอนแรกไปที่ห้องสอบสวนมันอยู่ชั้นล่าง
เราก็นั่งรออยู่ตรงเก้าอี้ตรงนี้เราก็ไม่รู้ไปคุยอะไรกัน
คือตอนนั้นณตอนนั้นคือเราไม่สนใจเราก็พยายามหาข้อมูล
ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็หายืมเงินด้วย คือคือที่ฉันถามทั้งคุณโบและคุณแจงคือเราจะพยายามยังไม่เชื่อว่าที่อ้างว่าเป็นตำรวจเป็นตำรวจไงคะ
ทนายวรกรเราจะพยายาม ใช่ใช่เดียนก็มันจะบอกว่าคืออยากจะฟังจากปากตำรวจว่าใช่ไหมหรืออ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พาไปกองสืบได้ยังไง
ติดต่อผู้กลับได้ไหม ยังก่อนนะ เราก็ไปไปไปคุยกันข้างไอ้ข้างล่างตอนนี้เราเราไม่ได้เราไม่ได้สนใจอะไรละ
พอเสร็จเขาบอกว่าเดี๋ยวไปขึ้นกับไปขึ้นไปคุยกับร้อยเวรข้างบนซึ่งไอ้ข้างบนเนี่ยมันอยู่หน้าห้องขังแล้ว
คือคงจะพร้อมจะพร้อมจะจับเราละ อะร้อยเวรก็ให้ดูปุ๊บเขาก็ถามก่อนเลยว่า เรามีการได้คุยกับทางเจ้าทุกข์ที่เขามาร้องหรือยัง อ่า
อ่าได้คุยกันไหมว่าจะตกลงอะไรกันยังไงเราบอกไม่คุยค่ะเราขึ้นศาล
เออเพราะว่าขึ้นศาลยังไงก็ยกฟ้องอยู่แล้วคือเราก็ พยายาม ใช่ เออเออเตรียมไปดีเตรียมไปดี
คือคือเราเราก็พยายามพูดให้เขาฟังแต่ทีนี้ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะขึ้นศาลคือต้องมีเงินประกันตัวนะ
เราก็บอกว่าเราใช้ต้องใช้วงเงินประกันเท่าไหร่คะเออซึ่งซึ่งเราก็น่าเสียแล้วคือนะตอนนั้นเราไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเลยอะคือแบบให้ทำไง เราไปขายของเราต้องการเงินอะ ค่ะ
อ่าเขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเขาจะไปเช็คให้ว่าเท่าไหร่เขาหายไปนานมาก
พอสักพักกลับมาพร้อมเหมือนเอกสารปริ้นมาหนึ่งใบอะค่ะ
ก็เอามาชี้ให้เราดูว่าเราทำผิดไอ้ไอ้พรบลิขสิทธิ์เนี่ย
เขาอิงมาตราสามสิบเอ็ดมา แล้วเขาอิงไปไปอิงอัตราโทษอีมาตราเจ็ดสิบ
ว่าเราต้องเสียค่าประกันตัวห้าหมื่น โอ้โหคุณจำละเอียดมากเลยอะ
เอาแล้วไงต่อจ๊ะ ปรับห้าหมื่นถึงอะไรกี่แสนนั่นแหละแล้วก็หรือทั้งจำทั้งปรับ
คือเขาพยายามพูดว่า ถ้าเราขึ้นศาลได้แล้วแต่ แต่เราต้องอ่า
คือวันนี้เราต้องอยู่ห้องขังถ้าเรามีเงินประกันตัวแล้วก็ไปขึ้นศาล
ไม่ใช่สารจังหวัดนครปฐมนะคุณต้องไปศาลทรัพย์สินทางปัญญาที่กรุงเทพ
อ่าไม่ได้อยู่แถวนี้นะแล้วอ่ากว่าคุณจะขึ้นศาล
คุณต้องไปอยู่ในเรือนจำเขาพูดกับเราอย่างนี้ซึ่ง
ซึ่งเรารู้มันเป็นไปไม่ได้แหละแต่ว่าทีนี้คือแม่เราไงคนแก่
คือเขาก็กลัวใช่แม่กับลูกไปด้วยอ่าใช่เขาก็กลัวแต่ทีนี้เราก็ยอม
คือมันไม่รู้จะหาเงินมาจากไหนคะห้าหมื่น แล้วจบที่ยังไงคะ
ก็แม่เขาก็บอกว่างั้นขอลองคุยก่อนได้ไหมว่าทางนู้นเขาจะเรียกเท่าไหร่
แต่คือตัวเราบอกว่าบอกให้แม่นั่งแท็กซี่กลับไปเลย
ก็แม่ ใจถึงจริงๆ อยากจะวัดดวงหน่อย
จะวัดจะวัดจะวัด จะวัดดวงเพราะว่าคำพิพากษาฎีกาเห็นแล้ว

หมดจะได้รีบทานจะคือจะกลับบ้านแล้ว

ก็ส่งตัวแทนมาแต่ไม่ใช่ผู้หญิงคนที่อ้างว่า

ลงไปเจอเราครั้งแรกที่ไปจับที่ลานจอดรถไม่ใช่
เขาอ้างว่าเป็นตัวแทนเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ผู้หญิงคนที่ไปจับเราอะมาคุยแต่เราคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราแบบอ่า
โวยวายใส่เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมถอนแจ้งความให้
เขาก็เลยส่งคนนี้มาเป็นตัวแทนก็คุยกัน
เขาก็เรียกเราห้าหมื่นเราก็คือไม่มี
เราก็ตอบไปว่าไม่มีค่ะหาได้แค่ห้าพัน
เขาบอกว่าหลักพันเนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง
คือบริษัทไม่ยอมแน่นอนเดี๋ยวเขาว่าเดือดร้อน
เราก็เลยบอกว่าเราจะให้ทำยังไงคะ
เราก็ถามมีการถามกลับไปว่าทำไมคุณถึงมาหากินกับแม่ค้า
บอกว่ากำไรตัวละยี่สิบสามสิบบาทอะไรอย่างนี้
รายเล็กคือเราไม่ได้แบบมีเงินมีทอง
คืออันนี้เราพูดให้เขาเห็นใจนะ
พูดตรงว่าคุณรู้ไหมว่าเมื่อเช้านี้
คือฉันไปไหนมาฉันไปประนอมหนี้บ้านมา

คือแล้วแบบฉันเนี่ยหวังหวังไอ้เงินตรงเนี้ย
เพื่อที่แบบไปต่อเป็นทุนถูกไหมคะ

มันไม่ใช่เขาบอกว่ามันเขาทำตามหน้าที่
ถ้าเขาไม่ทำเขาก็โดนไล่ออก

เราก็บอกว่าอ่า
คือไม่มีค่ะคือคือคุณเข้าใจไหม

จบที่เท่าไหร่คะ จบที่หนึ่งหมื่นค่ะ

หมื่นห้าจนแม่บอกว่ามันมืดแล้ว
คือมีคือหมื่นนึงอะเอาไหมจบไหม

แล้วก็จะมีตำรวจคนที่หน้าห้องขัง

ซึ่งเราก็เลยหันไปบอกว่า
ไม่จริงหรอกค่ะไอ้คำพิพากษาสารดีกาโดเรมอน
อ่านมาแล้วยังไงก็ยกฟ้อง เออแต่แค่เรามีปัญหาว่าวันนี้
ณวันนี้เราจะออกไปจากตรงนี้ไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินประกันตัว
ถ้าเขาประกันตัวได้เนี่ยเขาสู้นะเนี่ยถ้าถ้า เงินประกันตัวเท่าไหร่นะคะ
ห้าหมื่นค่ะ ห้าหมื่น แล้วที่บริษัทเรียก คือแปลว่าถ้าคุณจะออกจากจุดนั้นได้
มีเงินห้าหมื่น คือคุณต้องให้ห้าหมื่นกับใครสักคนใช่ไหม ใช่
คุณต้องเอามาใช้อะไรสักอย่างไม่ประกันตัวก็ให้บริษัทไปใช่ไหม
เป็นสิ่งที่เขาต้องต้องยอมจ่ายเงินอะ
แต่ทีนี้ทีนี้จนจนถึงเดี๋ยวนะอันนี้กรณีนี้เกิดขึ้นกับคุณโบตอนวันที่เท่าไหร่
วันที่สามสิบเอ็ดตุลาค่ะ
เพิ่งผ่านมาเลย หกสองนี่ นี่แหละใกล้ๆกันเลยแล้ว
แล้วหน้าตาผู้ชายที่มีหนวดมีเขาเนี่ยคนเดียวกันไหม
มีเขามาร่วมอยู่ในจุดไหนของของเหตุการณ์ที่นครปฐม

ลำดับนะคะเอ่อเอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม

การที่หนังสือมอบอำนาจนะฮะ

เชื่อไหมครับว่าหนังสือมอบอำนาจเป็นปึกขนาดนี้นะ

หนึ่งเป็นเจ้าของบริษัทมีการจดทะเบียนที่ไหนอะไรยังไงนะ
เป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วก็แปลภาษาไทยด้วย นะ อ่าอ่า
แล้วก็ใครเป็นเจ้าของบริษัทบริษัทเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรยังไง นะ อ่า
และใครเป็นผู้มีอำนาจลิขสิทธิ์
และลิขสิทธิ์เนี่ย จดทะเบียนครั้งแรกที่ฉายออกอากาศวันที่เท่าไหร่
เพราะถ้าไม่มีตัวนี้ไปถึงศาลศาลยกเลยนะ
เพราะว่าคุณมันเป็นข้อกฎหมายที่ว่าคุณต้องรู้ว่า

แต่นี่คุณบอกคุณมีใบเดียวให้ถ่ายเขายังไม่ให้ถ่ายเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างอย่างกรณีของอย่างนี้นะคะคือเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกับคุณแจนที่
จะบอกว่ามัน มันมีความปลีกย่อยอยู่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันสรุปแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้าไม่ได้คุยคืออย่างนี้คืออย่างนี้ค่ะคือในเรื่องโดเรมอนเรื่องหนึ่งนะคะแต่ทีนี้น้องอายุสิบห้าเนี่ยมีตัว คุณไม่คุณไม่ได้คุณไม่ได้

ทีนี้ในส่วนของกรณีน้องสิบห้าก่อน

เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะ

ถ้ามันเป็นตัวการ์ตูนในลักษณะอื่นเขาปฏิบัติกันแบบไหน
อันนี้ข้อหนึ่งนะคะว่าตัวการ์ตูนสังกัดบริษัทไหน
บริษัทอะไรดูแลเขาจะทำกันแบบไหนข้อหนึ่ง
แต่อีกแบบหนึ่งคือระหว่างการทำแบบล่อซื้อกับไม่ได้ล่อซื้อ
วิธีปฏิบัติต่างกันไหมถ้าเขาไม่ได้ล่อซื้อแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่ได้ล่อซื้อแบบนี้แล้วผิดลิขสิทธิ์จริง
แล้วตัวการ์ตูนเหล่านั้นเนี่ยยังมีอายุในการเอาผิดได้อยู่
ถ้าไม่ได้ล่อซื้อนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

เราจะคุยกับนักกฎหมายที่เชี่ยวชาญกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ

อาจารย์ภัยบูลอมรพินโยเกียรติค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ

ในกรณีที่ถ้าเราพูดถึงโดราเอมอนเรื่องของโดราเอมอนจบง่ายถูกไหมคะ
โดราเอมอนก็หลักการอย่างนี้ครับ
สมมุติว่าเขามาฟ้องนะครับ ต้องดูว่าเขาฟ้องหรือแจ้งความในฐานะงานศิลปกรรม หรือว่าศิลปประยุกต์นะครับ
โดยปกติถ้าแจ้งเป็นศิลปะประยุกต์เนี่ยมัน ยี่สิบห้า ปีมันหมดอายุความไปแล้วนะครับ
แต่ถ้าเขาแจ้งเป็นงานศิลปกรรมเนี่ยเขายังฟ้องได้อยู่ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาแจ้งความดำเนินคดีเป็นงานประเภทไหน เพราะว่างานลิขสิทธิ์แต่ละประเภทเนี่ยความคุ้มครองทางกฎหมายจะต่างกันนะครับ ค่ะ
ในส่วนที่หมดไปแล้วคือเป็นงานศิลปะประยุกต์คือเอาศิลปะมาทำเป็นตัวต่างนะครับ
อยู่ในแก้วอยู่ในเสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เรียกศิลปะประยุกต์อันนี้คือยี่สิบห้าปีนับจากการเผยโฉมครั้งแรกเหรอคะอาจารย์
งั้นในส่วนงานที่เป็นศิลปะประยุกต์เนี่ยมัน
งั้นเขาเสียชีวิตไปเกิน ยี่สิบห้า ปีแล้ว
ถ้ามายื่นแจ้งความในฐานะที่เป็นศิลปะประยุกต์ก็คือ

แต่ถ้าเขามาแจ้งเป็นงานศิลปกรรมตรงนั้นยังมีความคุ้มครองอยู่ครับ
อย่างเอางี้นะคะถ้าเอาอิงอิงตามที่ทั้งคุณแจนที่โคราช
แล้วก็คุณโบที่นครปฐมโดนเนี่ยเข้ารักษณะศิลปะประยุกต์ใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นลักษณะศิลปะประยุกต์ครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาแจ้งความเป็นศิลปะประยุกต์
ก็น่าจะถือว่าขาดอายุความไปแล้วครับไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้
เพราะว่าอายุความคุ้มครองทางกฎหมายมันแค่
ห้า ฮะพออายุความคุ้มครองกฎหมายมันหมดเนี่ยในส่วนที่เป็นงานศิลปะประยุกต์เนี่ย
มันดำเนินคดีต่อไม่ได้นะครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาบรรยายในการแจ้งความว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นภาพอื่น

เป็นภาพวาดเป็นพวกลายอะไรต่าง
ก็จะเป็นงานศิลปกรรมตรงนั้นก็คือ ห้าสิบ ปีความคุ้มครองยังมีอยู่ครับ
เป็นตัวการ์ตูนอื่นที่ไม่ใช่เข้ารักษณะโดราเอมอน
มันจะใช้กฎหมายจับเรื่องนี้ยังไงคะ
กฎหมายเหมือนกันครับเพราะว่าส่วนใหญ่อย่างกาฟิลนะครับ
หรือว่าที่เป็นเคสเนี่ยปกติถ้าเป็นทนายความ
ที่เป็นได้รับมอบโดยตรงจากต่างประเทศมาเนี่ย
เขาจะไม่ตั้งศิลปะประยุกต์ครับเขาจะตั้งข้อหาเป็นศิลปกรรมนะครับ
งั้นความคุ้มครองทางกฎหมายคือห้าสิบปีเหมือนกัน
เพียงแต่ว่าเวลาบริษัทต่างประเทศอย่างกาฟิลเนี่ย

แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
แล้วก็เข้ามาในประเทศไทยระบุเฉพาะตัวตน

แล้วก็ไม่มีกระทรวงต่างประเทศเรารับรองทีเพราะฉะนั้น
ถ้าตามข้อจริงที่ปรากฏในโซเชียลบอกว่า
เป็นแค่เอกสารแผ่นเดียวเนี่ยโดยปกติแล้วไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่า ลักษณะปกติการมอบช่วงเนี่ย
บริษัทพวกนี้จะไม่แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากท่านผู้ชมคือว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยเขาจ้างทนายความเป็นเป็นล้านสิบล้านยี่สิบล้าน
เขาจะไม่จับรายย่อยครับเขาจะจับเฉพาะโรงงานใหญ่ๆ ที่มีมูลค่าเยอะๆงั้น
จริงเรื่องนี้ค่อนข้างเรียกว่าประหลาดมากที่มาจับรายย่อยเพราะว่าไม่เคยเจอมาก่อนงั้น
ค่าเสียหายเป็นหลักหมื่นหลักพันเนี่ยบริษัทพวกนี้เขาไม่ดำเนินการเลย
ท่าที่อาจารย์บอกมาเนี่ยคือ ลักษณะ รายย่อยแบบนี้ไม่ไม่น่าจะเจอเลยซะด้วยซ้ำไปถูกไหมคะ
เพราะถ้าจะจับเขาจะจับต้นทางพวกนี่แหละ
โรงงานทำเลยกระจายสินค้าลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมูลค่าจะไม่ใช่หลักหมื่นแน่
ใช่ครับเพราะว่าแค่ค่าธนายความที่เขาจ่ายเนี่ยก็เป็นล้านแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มาใช้ทนายความที่เป็นลักษณะของการจับกลุ่มแบบหลักหมื่นหลักพันนะฮะ
เพราะว่ามันไม่ใช่นโยบายของบริษัทที่เป็นอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ
อาจารย์ค่ะแล้วการที่ใช้วิธีล่อซื้อกับไม่ล่อซื้อเนี่ยเกี่ยวไหม
ล่อซื้อเนี่ยถ้าโดยปกติถ้าคนที่อยู่ในวงการลิขสิทธิ์นะครับ
ก็จะทราบกันว่าการล่อเสียเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเขาไม่ทำกันแล้ว
เพราะว่ามันขัดต่อกฎหมายแล้วก็ไม่สามารถเอาไปเป็นพยานหลักฐานในชั้นศาลได้
ศาลจะยกฟ้องนะครับงั้นถ้าคนที่ทำงานในวงการลิขสิท
การล่อซื้อจะไม่เกิดขึ้นละส่วนใหญ่จะต้องเป็นเรื่องออกหมายสาร
แล้วก็ไปจับกลุ่มโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ
อาจารย์ค่ะอย่างนี้เอางี้ถ้าถามในมุมของดิฉันในฐานะประชาชนนะคะ
แล้วที่ฉันต้องทำงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นโดราเอมอนหรือตัวการ์ตูนฝั่งตะวันตก
ตัวการ์ตูนประเทศใดก็แล้วแต่เวลามีคนมาพูดอย่างนี้กับดิฉันเนี่ย
ต้องตรวจสอบอะไรก่อนบ้างคะอาจารย์เวลาแบบแล้วเรายิ่งมาอ้างว่าเป็นตำรวจด้วย
มีหมายจับด้วยอย่างนี้อาจารย์ค่ะเรียนต้องถามอะไรต้องขอดูอะไรเขาบ้างคะ
หนังสือมอบอำนาจครับเพราะว่าเวลามีการแจ้งความนะครับถ้าเป็นการ์ตูนต่างประเทศเนี่ย
หนังสือมอบอำนาจต้องเป็นภาษาอังกฤษครับแล้วก็มีการลงนามโดยกรรมการในต่างประเทศนะครับ
เอกสารจะค่อนข้างหนาพอสมควรงั้นถ้ากรณีมาแล้วเป็นกระดาษแผ่นเดียวเนี่ย
ต้องเรียนเลยว่าน่าจะเป็นปลอมประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะอาจารย์ ขอขอแทรกนิดเดียวค่ะคือในกรณีของกระทรวงต่างประเทศ ครับ
ถ้าต้องรับรองด้วยเนี่ยแปลว่าถ้าสมมุติบริษัทเขาจะจะมาจับใครก็แล้วแต่เนี่ยเขา
เขาต้องมากับเจ้าหน้าที่หน่วยไหนคะต้องมากับกระทรวงไหนหรือว่ามากับตำรวจก็ได้คะ
ปกติถ้าเป็นการจับกลุ่มนะครับส่วนใหญ่จะมีตำรวจเศรษฐกิจคือปอศเป็นคนดูแล นะครับ
แล้วก็ถ้ามีการเข้ามาค้นต้องมีหมายสารครับ
งั้นในกรณีถ้าสมมติตำรวจมาเองไม่มีหนังสือรับรองจากต่างประเทศมา
พวกเราปฏิเสธไปเลยครับ เพราะว่าความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินปัญญาเนี่ย
ถ้าผู้เสียหายไม่มาร้องทุกข์ตำรวจจับเองไม่ได้นะครับ
ไม่มีความสามารถในการจับสมมุติตำรวจเดินมาแล้วบอกว่าคุณขายของละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมาจับจับไม่ได้
เพราะว่าต้องมีผู้เสียหายมามาแจ้งความมาชี้แล้วมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
อาจารย์ค่ะได้วิธีปฏิบัติพอสมควรแหมเดี๋ยววันหลังน่าจะมีได้เห็นอีกละค่ะอาจารย์

ขอบคุณอาจารย์วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ได้คร่าวค่ะคุณผู้ชมถ้าคุยเรื่องลิขสิทธิ์ยาวมากค่ะมีหลายมีหลายกรณีหลายข่าวมาก
คุณแจนคุณโบปิดท้ายที่นายวรกรเอาไงผู้เสียหายแต่ละจังหวัด
ธานจังหวัดนครราชสีมาท่านพรเทพอะ พรุ่งนี้ท่านจะมีเงินไปมอบให้ให้น้องน้องอะไรนะที่ น้องผู้หญิง สิบห้า ปีที่หน้าย่าโมโคราชตอนเที่ยง น้องผู้หญิงอายุสิบห้านะ อา
ประธานจังหวัดสภาธนาความจังหวัดนครปฐมก็มี

ติดต่อสภาธนายความจังหวัดได้เลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ในฐานะที่คุณผู้เสียหายนะฮะ อ่า อ่าอ่า
คุณไปติดต่อได้เลยเขายินดีช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว

ไม่อยากให้มีช่องทางให้เขาหากินกับแม่ค้าอย่างเราอีก
ปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
ที่เจอหนึ่งห้าเจ็ดอีก อ่าต้องขอบคุณทางโซเชียลมีเดียของสังคมเราด้วย

ช่วยกันทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็จะได้มีวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ
เดี๋ยวติดตามรายละเอียดต่อในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอบคุณค่ะ